สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม กับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
นับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
สิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะควบคู่ไปกับการแพร่โรคระบาดนี้คือ
การต้องมีผู้เสียสละส่วนหนึ่งเข้าไปอยู่ในสถานที่กักกันตัว
เป็นระยะเวลาอย่างน้อย สิบสี่ วัน เพื่อรอสอบสวนโรคว่ามีอาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่ค่ะ
ซึ่งในวันนี้เรามีคำบอกเล่าชีวิตของผู้ที่ต้องถูกกักกันตัวในฮ่องกงมาเล่าให้ฟังกันนะคะ
ชีวิตในแคมป์กักกันนั้นมีมื้ออาหารที่แสนเคร่งครัดแบบค่ายทหาร
ซึ่งความรู้สึกก็คล้ายกับว่าได้อยู่ในแคมป์โรงเรียนประจำและในเรือนจำค่ะ
สถานที่กักกันตัวแห่งนี้นะคะได้ตั้งอยู่ทางตะวันออกของฮ่องกงค่ะ
โดยถูกเนรมิตให้มีห้องพักชั่วคราวกว่า หนึ่งร้อย ห้อง
เรียงเป็นแถวแคบๆรายรอบด้วยแนวกั้นสูงสีเหลืองค่ะ
ซึ่งแม้ว่าเขาจะไม่มีอาการใดแต่หน่วยงานสาธารณสุขก็มองว่ามีความเสี่ยงค่ะ
ซึ่งจะต้องกักกันตัวเองและถูกจับตาอย่างใกล้ชิด
รวมถึงฆ่าเชื้อโรคทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการสัมผัสด้วย
หลังจากครบกำหนดสองสัปดาห์ในช่วงกักกันตัวเอง
ก็จะมีมินิบัสของหน่วยงานสาธารณสุขมาจอดด้านหน้าอพาร์ตเมนต์ค่ะ
และนำตัวเขาขึ้นมินิบัสเพื่อเดินทางไปยังแคมป์กักกันค่ะ
โดยเมื่อมาถึงเขาจะถูกตรวจวัดอุณหภูมิอีกครั้ง
ก่อนจะเข้าสู่วิถีชีวิตการถูกกักตัวแบบเต็มรูปแบบเป็นเวลาสองสัปดาห์ค่ะ
ซึ่งภายในแคมป์กักกันนะคะก็จะมีอาหารให้ครบทั้งหมดสามมื้อ
สามารถเลือกได้จากเมนูทั้งเอเชียและตะวันตก
หรือแม้กระทั่งมังสวิรัติก็มีนะคะ
และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดเพิ่มเติมค่ะ
แต่จะต้องได้รับการตรวจวัดอุณหภูมิในช่วงเวลา แปดนาฬิกาและ สิบหกนาฬิกาเป็นประจำทุกวันค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเบอร์โทรศัพท์ให้อีกสองเบอร์
คือเบอร์แรกใช้สำหรับส่งข้อความสอบถามข้อสงสัยหรือต้องการอะไรเพิ่มเติม
ส่วนอีกเบอร์ใช้สำหรับแจ้งอาการเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ
ซึ่งภายในห้องพักนะคะก็มีเฟอร์นิเจอร์ใหม่เอี่ยม
สิ่งของทุกชิ้นก็จะมีกลิ่นการฆ่าเชื้อโรค
บนโต๊ะก็จะมีกาน้ำเครื่องเป่าผม
และกล่องต้อนรับที่บรรจุบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
แชมพู ครีมอาบน้ำ และชุดแปรงฟันค่ะ
อย่างไรก็ดีนะคะแม้จะเป็นแคมป์กักกัน
แต่เขาก็มีอิสระในการเดินรอบนอกที่พักในแถว
ซึ่งสามารถออกมาสูดอากาศและออกกำลังกายได้

ก็จะมีสัญลักษณ์และเสียงคำเตือนแนะนำตลอดว่า

อย่างไรก็ดีค่ะหลังผ่านไปครบหนึ่งสัปดาห์
ก็สามารถซื้ออาหารจากรถเข็นที่ผ่านมาหน้าที่พักได้
ด้วยการเอาเงินวางไว้บนถาดหน้าประตู
และก็ยังได้รับอนุญาตให้เพื่อนหรือคนร่วมงาน
สามารถส่งขนมขบเคี้ยวเครื่องดื่ม
และเสากระตุ้นสัญญาณไวไฟมาให้ได้ค่ะ

แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกยากลำบากอะไรนะคะ

ที่แพทย์คอยตรวจวัดอุณหภูมิและติดตามอาการ
แต่ก็เข้าใจได้ค่ะว่าที่ทำไปทั้งหมดนั้น
ก็เพื่อสุขภาพที่ดีของเขาและของทุกคนค่ะ
สำหรับสถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้นะคะ
มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบแปด ราย
สะสมรวม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย

สิ่งที่เราต้องเน้นย้ำคือ
สถานการณ์ในประเทศเรา ล้อมรั้ว
เราดูแลกันอย่างภายในได้อย่างดี
แต่ปรากฏว่าสถานการณ์ต่างประเทศไม่น่าไว้วางใจเลย
สิ่งที่เราได้ก็คือบ้านเราเท่านั้นที่เป็นอย่างนี้

เพราะเราช่วยกันอย่างที่เคยบอกนะครับ
ช่วยกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ผลในการลดตัวเลข
ช่วยกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำเหมือนกันหมดนะครับ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย

ต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถึงจะลดตัวเลขได้
ถ้าอย่างที่ผมบอกว่ากาดตกลงมาหน่อยนึง
ไม่เอา เก้าสิบ ขอ แปดสิบ ได้ไหมพุ่งพรวดเลยนะครับตัวเลข
สำหรับสถานการณ์ในต่างประเทศที่น่าสนใจ
ที่ประเทศอังกฤษครอบครัวของหนูน้อยเอริมเบส
วัย หก เดือน น้ำหนัก สองจุดสอง กิโลกรัม
ที่กำลังรักษาตัวในโรงพยาบาล
หลังเพิ่งผ่านการผ่าตัดโรคหัวใจ

โดยครอบครัวของหนูน้อยได้โพสต์ภาพล่าสุดของเอริน
ที่อยู่ในสภาพต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
และเครื่องพยุงชีวิตต่างเกือบทั้งร่างกาย
และเนื่องจากคนในครอบครัวมีความเสี่ยงที่อาจติดเชื้อ
จึงทำให้มีเพียงนางเอมมาเบสผู้เป็นแม่เท่านั้น

ซึ่งปัจจุบันนะคะหนูน้อยเอรินยังมีอาการคงที่
แต่ยังคงได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมแพทย์
ของโรงพยาบาลเด็กในเมืองลิเวอร์พูลค่ะ
โดยหลังจากมีการแชร์เรื่องราวของหนูน้อยออกไป
ก็ได้มีชาวอังกฤษเข้ามาโพสต์ให้กำลังใจครอบครัวเบสอย่างล้นหลาม
พร้อมกับยกย่องหนูน้อยว่าเป็นยอดนักสู้ตัวจิ๋วค่ะ
ทั้งนี้ทางครอบครัวยังได้โพสต์ข้อความเรียกร้องให้ชาวอังกฤษ
ให้ความสำคัญกับมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมให้มากขึ้น

ปิดท้ายวันนี้นะคะเราไปชมคลิปที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง
เพื่อปลุกใจชาวโลกในการต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า

ซึ่งสามารถเรียกน้ำตาและความซับซึ้งใจจากชาวโลก
ได้ถึง สามจุดสอง ล้านวิวในชั่วข้ามคืนกันค่ะ
ได้ร้องเพลงปลุกใจมวลมนุษยชาติอย่างโดดเดี่ยว
เพื่อสื่อถึงการส่งต่อความรักและความหวังในการต่อสู้กับไวรัสร้าย
ที่หน้ามหาวิหารแห่งมิลานอายุ หกร้อย ปีในประเทศอิตาลีค่ะ
ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
โดยยกย่องว่านี่คือการโชว์พลังเสียงที่มุ่งมั่น สง่างาม และชวนให้น่าหลงใหล
บทเพลงที่เขาได้ร้องในวันนี้จะทำให้ชาวอิตาเลียนและชาวโลกล้อมรวมใจเป็นหนึ่งเดียว
เพื่อรักษาความหวังและลุกขึ้นสู้กับเจ้าโรคร้ายนี้ต่อไปค่ะ ติดตามอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทางเว็บ